เรื่องของคดีฆ่าเสือดำนะครับ
ก็วันนี้ขึ้นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเผย
เสือดำมีค่าสามล้านหัวหน้าลิ้มแฉ
ราคาสวนสัตว์ซื้อส่วนไก่ฟ้า สองหมื่น อ่า ค่ะ
นี่คือเรื่องของราคาของเสือดำ
ที่ถ้าจะมีการฟ้องในคดีแพ่งเนี่ย
ตีราคาเสือดำแค่ สาม ล้านกว่าบาทเองเหรอนะฮะ

โอ้โหนี่น่าจะเรียก สามร้อย สามพัน สามหมื่น ล้านได้เลยนะ

ไม่ใช่เฉพาะส่งผลกระทบต่อสัตว
แล้วไปตีราคาเขาแค่ตัวสัตว์เท่านั้น

ที่เขาไปรวมตัวกันครั้งที่ห้าและใส่หน้ากากเสือดำเนี่ยนะฮะ

กรณีที่อายการภาคเจ็ดตีกลับสำนวนคดีฆ่าเสือดำ
บอกให้พนักงานสอบสวนหรือตำรวจเนี่ย

ทีนี้กลุ่มทีชะล่าบอกว่าตีกลับมาแบบนี้
ฟ้องเอาผิดไม่ได้หรือเปล่าคดีจะหลุดหรือเปล่า
ดังนั้นก็อยากให้มีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้น

ส่วนเรื่องที่อายการเขาต้องขอเอกสารเพิ่มเติม
เขาต้องขอให้มีการไปสอบเพิ่มเติมรอบสอง
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของผลนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่า
ซึ่งเมื่อวานนี้ดรกันนิตาอุยถาวร

กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา

คดีนายเปรมชัยพร้อมพวกเข้าล่าสัตว
ที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนแล้วนะฮะ
มอบแบบสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์

เพื่อส่งต่อให้สำนักงานอายการภาคเจ็ดต่อแล้ว

หัวหน้าหน่วยนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่ายังบอกอีกนะครับว่า
รายงานผลสรุปดังกล่าวมีทั้งสิ้น สิบเจ็ด หน้า
โดยเสือดำพบเป็นเสือดำเพศเมีย

แล้วก็มีดทำครัวหนึ่งเล่ม รวมทั้งหยดเลือดตามพื้นดิน แล้วก็ใบไม้ในที่เกิดเหตุ ปรากฏว่าเป็น ดี เอ็น เอ เสือดำตัวเดียวกันกับตัวที่ถูกชำแหละก่อนหน้านี้ ขณะที่ ดี เอ็น เอ ไก่ฟ้ายืนยันชัด

ส่วนที่มีการอ้างว่าซากสัตว์ที่ชำแหละอีกชนิดเป็นเนื้อเก้ง
ก็สรุปว่าเป็นเนื้อของหมูป่านะครับ
ผลรายงานดังกล่าวสามารถเชื่อมโยงต่อเหตุการณ์ต่างได้
เช่นเสือดำที่ถูกชำแหละเป็นตัวเดียวกัน

ใช้วิธีไหนในการล่าเสือดำ
เมื่อเสือดำตายแล้วมีการชำแหละจริงเป็นต้น
แล้วก็ทิ้งท้ายว่าคดีนี้จะเป็นบรรทัศน์ให้สังคมเห็นว่า

สามารถเรียกร้องความยุติธรรม
ให้กับตัวสัตว์ป่าเองได้นะครับ

ติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่าได้แจ้งให้ทางทีมข่าวของเราทราบบอกว่าก็ส่งเอกสารไปแล้วนะฮะ
ส่วนอัยการภาคเจ็ดเนี่ยจะขอข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ต้องดูว่าตำรวจเนี่ยขาดข้อมูลอะไรที่ต้องส่งให้อัยการต่อนะครับส่วนเมื่อวานนี้กลุ่มทีชล่านะ
เขาจัดกิจกรรมรวมพลคนพันเสือดำครั้งที่ห้าขึ้น
ก็ใส่หน้ากากเสือดำนะฮะในการเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยนะครับ
ให้เร่งดำเนินการแยกพนักงานสอบสวน
ให้มีความเป็นอิสระปราศจากการแทรกแทรงจากผู้ทรงอิทธิพล

เขาจะมีวันป่าประท้วงแล้ว

ตอนนี้ก็สืบเนื่องจากอายการภาคเจ็ดนี่แหละ

แล้วก็ส่งให้ตำรวจกลับไปสอบเพิ่มเติมรอบที่สอง

กลัวว่านั่นหมายถึงว่า
การที่สำนวนถูกตีกลับ
จะเป็นการไม่ส่งฟ้องผู้กระทำผิด
โดยเฉพาะนายเปรมชัยหรือไม่
คดีนี้จะหลุดหรือไม่

บอกว่าถ้ารัฐบาลไม่เร่งรัด

เขาจะมีวันป่าประท้วงเกิดขึ้นแล้ว

ว่าจะเกิดอย่างไรที่ไหนและเมื่อไหร่ด้วย

เพราะ ว่าทางอายการส่งขอข้อมูลเพิ่มเติมใช่ครับ

ส่วนเมื่อวานนี้ที่มีข้อมูลอีกนิดหนึ่งนะ
ที่มีข้อมูลเรื่องของราคาเสือดำ

ก็เปิดเผยเปรียบเทียบราคา
บอกว่าเปรียบเทียบราคากับที่ไหนรู้ไหมคุณ
บอกว่าถ้าเสือนะ
เป็นเสือโครงเสืออะไรเนี่ย
การจัดซื้อเสือดำเมื่อปี สองพันห้าร้อย

การจัดซื้อเสือที่เมื่อปี สองพันห้าร้อย
ก็จะราคาประมาณ สาม ล้านกว่าบาท

คือเขาบอกว่าจำเป็นที่จะต้องเทียบราคาค่าเสียหายต่อตัว
ในราคา สามล้านหนึ่งหมื่นสองพัน บาท
แต่นี่ก็เหมือนที่นายศรีสุวรรณบอกเนี่ย
คือยังไม่รวมเรื่องของระบบนิเวศ
ยิ่งเป็นเสือตัวเมียด้วยแล้ว
เรื่องของระบบนิเวศสัตว์ป่าระบบนิเวศของพืช

จากเป็นการสูญเสียที่นับมูลค่าไม่ได้ครับ